สุดท้ายจริงนะคะเลขเด็ดเลขดังที่เหล่าซุปตาเขาสนใจกันเนี่ยมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ
มาเริ่มกันที่คนแรกค่ะลุงรงนั่นเองนะคะนี่
ลุงลงนะคะบอกเอาไว้ว่าสารพ่อปู่แอนนากับร่างเจ้าแม่ทงทงนี่นะคะ
โชคเด็กในร้านมาแล้วแทบทุกงวดเลย
และงวดนี้ค่ะปู่แอนเนี่ยเห็นว่าให้เลขสี่เก้าปู่ทงให้มาเลขสี่หนึ่ง
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ต่อเนื่องกันเลยยิ่งกว่าแม่น้ำหนึ่งพ่อน้ำสองคุณผู้ชม
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะงวดนี้แกมาสองรอบเลยนะคะ
นี่กางเป็นใบพัดมาเลยดูกันจะเลย
รอบแรกพี่มนต์สิทธิ์เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะ
พฤศจิกายนงวดนี้ผมชอบมากเลยเลข๒
พร้อมกับกางลอตเตอรี่โชว์ไปเป็นปึกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ส่วนรอบสองค่ะพี่มนต์สิทธิ์ว่าไว้แบบนี้อาจารย์ส้มบอกเอาไว้นะคะ
ว่าให้ไปหาซื้อเลข๕๔๗กับ๒๕
อาจารย์ส้มเนี่ยใครดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
พี่มนต์สิทธิ์เองเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบสองหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดอย่างนี้
โอ้โหคุณผู้ชมขาพูดไปมันก็เยอะอะเนาะ
มาทุกเลขขนาดนี้ก็พิจารณากันเอาเองเด้อนะคะ
ต่อกันที่สาวพันธ์วรการค่ะช่วงนี้เธอเดินสายเข้าวัดทำบุญคุณผู้ชม
สาวพันธุ์ก็มีโอกาสไปไหว้หลวงพ่อโสธรก็เลยมีเลขนะฮะ
ที่เธอชอบเอาไว้เนี่ยนะคะโชว์เลขปลายประทัดให้ดูเลยนะฮะ
คุณผู้ชมก็ดูเอาเองแล้วกันนะจ๊ะว่าเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ
นี่ตั้งแต่คนแรกจนมาถึงพันเนี่ยเลขเริ่มเยอะมากนะพี่แจ๊คนะ
ต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมค่ะอย่าหยุดยั้งค่ะไปที่พี่ฝนธนสุนทรค่ะ
บอกไว้เลยว่างวดที่แล้วแหมทำได้ดีนะคะกับเลขทูปที่เขาจุดเอง
ก็ได้ตัวเลขเข้าเป้าอยู่เหมือนกันนะพอมางวดนี้
พี่ฝนก็เลยตั้งใจซื้อไปจุดเอาใจนักเสี่ยงโชคกันอีกนะฮะ
ผลลัพธ์ก็ตามเลขอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นเองนะคะ
ใครอยากจับคู่แบบไหนอะไรยังไงก็ไปส่องเอาตามแผงลอตเตอรี่นะจ๊ะ
ส่วนคนนี้บอกเลยโอ้โหม้ามืดละมั้งคุณประจักรชัยนั่นเองนะคะ

นี่ไงนะคะในห้างนะคะเรื่องของเรื่องเขาบอกว่าก็ขับรถอยู่ดี
ปรากฏว่ามีน้องหมาวิ่งตัดหน้ารถค่ะ
แกก็เลยโพสต์เอาไว้บอกว่าโชคหมานหมาข้ามทางแล้วถอยหลังกลับมาจะเอกันพอดีนะคะ
งานนี้พี่ประจักรชัยก็ให้คำคล้องจองเอาไว้บอกว่าเฟสเดินหน้าหมาถอยหลัง

ไม่ออกจริงเป็ดเดินหน้าหมาถอยหลังมันจะเป็นเลขอะไรนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าก็รับโชคพร้อมกันแล้วกันนะคะ
สดร้อนสัปดาห์ที่แล้วพี่แจ๊คนะคะพี่ปุ้ยเขาโพสต์เอาไว้
บอกว่าได้เลิกดีมาจากหมอช้างสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะคะ
ก็ขอโพสต์เอาไว้เป็นความประทับใจนะคะ
ว่าไปเลขทะเบียนแกก็สวยเหมือนกันนะฮะ

เอาเป็นว่าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วก็เลือกซื้อเอาพอเหมาะพอควรอย่าให้มันเกินไป

คุณเชอรี่มากเลยนะคะแจ๊กกะลีนกลับบ้านแล้วค่ะ
ได้เลขแล้วยังเนาะยังกลับไม่ได้ค่ะเพราะว่า